สี่ทุ่มถึงตีสี่ อ่า ยังไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
หกชั่วโมงนี้นะคะคุณผู้ชมห้ามออกจากเคหสถาน
หรือว่าบ้านต่างคำนี้เป็นกฎหมายแล้ว
ไม่ยกเว้นใครทั้งนั้นที่พูดแบบนี้เพราะว่าเมื่อคืนของคืนวานี้
วันพุธใช่ไหมเป็นคืนวันจันทร์
ที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะมีผู้หญิงมากันหนึ่งคู่
มากันสองคนขับรถบีเอ็มดับเบอร์ยูสีดำ
มาเข้าที่ด่านตรวจจุดหนึ่งและช่วงเวลานั้น
มันเป็นหลังสี่ทุ่มแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าผู้หญิงสองคนนี้
มีลักษณะคล้ายคล้ายกับอาการเมาพอเจ้าหน้าที่ขอตรวจ
ผู้จาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยนะคะนอกจากนี้ยังมีคำพูดที่
ลักษณะต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจด้วย ไปดูคลิปกันหน่อย
แล้วจะบอกว่าคนที่ถูกจับกลุ่มคนที่ถูกตรวจนี้เป็นใครค่ะ
เรียกตัวลงมามาพูดคุยด้านล่าง
ผู้หญิงที่สวมเสื้อขาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะ
ที่โดยสารมากับรถคนนี้รถคันนี้
แต่อีกหนึ่งคนที่อยู่ในรถ
อ้างตัวว่าเป็นลูกสาวของนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์
ว่าราชการจังหวัดพิษนุโลก
และช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นที่ด่านตรวจแยกไฟแดงเมืองใหม่เนี่ย
คือช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
นางสาวอภิญญาอายุสิบเก้าปี
และนางสาวเปรมประพาเอกพาพันธ์อายุยี่สิบเก้าปี
นางสาวเปรมประพาเอกพาพันธ์นี่แหละที่อ้างตัวนะคะ
ว่าเป็นลูกสาวของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
หลังจากที่ถูกตั้งด่านตรวจแบบนี้ลงมาพูดคุย
เธอก็พูดลักษณะต่อว่าแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นลูกของผู้ว่า
พิศนุโลกจากการตรวจสอบย้อนกลับไป
จริงแหละเรื่องที่เธอบอกว่าเป็นลูกสาว
ของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
หลังจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ต้องไปตามซิ
คุณพ่อว่ายังไงพยายามติดต่อไปที่นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์
ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ท่านติดภารกิจก็ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะบ่ายสามเสร็จสิ้นภารกิจ
บ่ายสามของเมื่อวานนะหลังจากที่ท่านผู้ว่า

ภารกิจสำคัญก็คือประชุมมอบนโยบายเกี่ยวกับโควิด
จังหวัดนี่แหละโพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ
เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านผู้ว่า
ลูกใครไม่สำคัญลูกชาวบ้านลูกกำนันลูกผู้ว่า
ถ้าผิดกฎเคอร์ฟิลล์ให้ลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม
อย่างถึงที่สุดไม่มีข้อยกเว้นครับเนี่ย
เป็นแบบนี้โพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้เนี่ยนะคะ
กฎหมายต้องเป็นกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครครับ
ซึ่งหลังจากท่านผู้ว่าได้โพสต์ออกไป
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งให้กำลังใจผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกด้วย
ล่าสุดนะคะศาลจังหวัดมุกดาหาร
มีคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอายการยื่นฟ้อง
นางสาวเปรมประพาอิพาพันธ์กรณีฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
โดยสารพิพากษาจำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
จำเลยให้การรับสารภาพค่ะลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกสามเดือนปรับ ห้าพัน บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาไว้หนึ่งปี
ข่าวนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ก็เลยถูกจับตาว่าเป็นลูกผู้ว่าแล้ว
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะทำอย่างไร
สรุปก็มีความผิดไงสารก็พิพากษาออกมาแบบนี้
ลูกใครไม่เกี่ยวค่ะอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันนะคะ